แล้วก็นำตัวไปไว้ที่ห้องกักขังหรือว่าห้องคุมตัวของตำรวจตรวจคนเข้าเมือง

แต่ว่าหลายวันต่อมากลายเป็นศพในห้องควบคุมนะฮะ
ซึ่งคาดว่าเกิดจากโรคประจำตัว
เพราะว่าไม่ได้มีร่องรอยของการถูกทำร้ายร่างกายนะครับ
ตำรวจนครบานทุ่งมหาเมฆเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุในห้องกักขังสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองครับ
หลังได้รับแจ้งเหตุมีผู้ต้องกักขังเสียชีวิตสองราย
สภาพที่เห็นเนี่ยลักษณะก็ห้องมีกรงขังค่อนข้างจะหนาแน่นนะครับ
ภายในก็จะมีคนนอนเรียงขาชนกันอยู่สักประมาณสิบห้าคน
ในห้องขนาดเพียงหกคูณสี่เมตรเท่านั้น
แล้วก็คนอื่นนอนอยู่แต่ไปพบศพของผู้เสียชีวิตสองคน
คือนายสาคีเป็นชาวกัมพูชาแล้วก็นายโรแบตเป็นชาวเวียดนาม
ทั้งสองคนเป็นผู้ต้องหาในคดีหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย
จากจังหวัดนครปฐมและจังหวัดนครศรีธรรมราช

ไม่ได้พบร่องรอยของบาดแผลหรือว่าการถูกทำร้ายในตัวของผู้ตายนะครับ

แล้วก็เลยแจ้งตำรวจในพื้นที่เข้าไปตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะครับ
เมืองต้นเจ้าหน้าที่ก็มีการส่งศพไปตรวจหาสาเหตุการเสียชีวิตโดยละเอียดที่ภาควิชานิติเวชศาสตร์
โรงพยาบาลจุลาลงกรก่อนประสานสถานทูตรับศพผู้ตายทั้งสองคนส่งกลับประเทศ
ประกอบพิธีตามศาสนาต่อไปครับ